หลังจากที่พื้นที่กรุงเทพประสบปัญหาเรื่องของหมอกควันมลพิษ
ก็เลยทำให้ประชาชนนั้นต้องการหน้ากากอนามัย
ที่สามารถนำมาใช้งานได้เอามาป้องกันตัวเองนะครับ
แต่ปรากฏว่าของนั้นไม่พอกับการจำหน่ายนะครับ

พนักงานร้านขายยาแห่งหนึ่งย่านซอยรางน้ำ
ที่ขณะนี้ไม่มีสินค้าให้จำหน่ายแล้ว
หลังช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาลูกค้าจำนวนมาก

จากสถานการณ์ฝุ่นละอองที่เกินค่ามาตรฐาน
ในกรุงเทพมหานคร
ก็ช่วงนี้ขาดตลาดค่ะเพิ่งหมดไปเมื่อเช้านี้ค่ะ
บางคนก็ชิ้นเดียวบางคนก็หลายชิ้นค่ะ ก็

ทางที่ส่งที่เขาส่งมาให้ก็ขาดเหมือนกัน
เพราะว่านักเรียนหรือว่าประชาชนใช้กันเยอะค่ะ
เพื่อเพิ่มสต๊อกสินค้าอย่างรวดเร็ว
เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน
นอกจากนี้ยังพบว่าบางร้านมีการจำหน่ายเกินราคา
ที่ในบางร้านจำหน่ายในราคา ห้าสิบ บาท
จากปกติเพียง สามสิบห้า บาท
ส่วนประชาชนบางรายยังนิยมใช้หน้ากากอนามัยแบบธรรมดา

บอกว่าถึงแม้จะไม่สามารถกรองฝุ่นละอองได้ดี

เนื่องจากมีราคาถูก ซึ่งจะซื้อยกแพ็คครั้งละมากๆ

วันละชิ้น ตอนเย็นก็ทิ้งทิ้งไปเลย
พอกลับบ้านใส่เสร็จกลับบ้านก็ทิ้งไป

อย่างที่เห็นมันก็คือทั้งรถทั้งควันพิษแล้วก็ก่อสร้าง
แต่เห็นได้ยินข่าวว่าหน้ากากอย่างนี้มันอาจจะคุมได้ไม่พอ
พี่ก็เลยยังไม่แน่ใจว่าต่อไปมันจะมีผลกระทบแค่ไหน
ขณะที่นายสนธิรัตน์สนธิจิระวงศ์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยอมรับว่า
จำหน่ายหน้ากากอนามัยบางจุดมีสินค้าไม่เพียงพอ
เนื่องจากช่วงนี้ประชาชนได้เร่งซื้อสินค้าหน้ากากอนามัยเป็นจำนวนมาก
เพราะกังวลกับความปลอดภัยจากสถานการณ์ฝุ่นละอองที่เกินค่ามาตรฐาน
จึงได้สั่งการให้อธิบดีกรมการค้าภายในเร่งประสานไปยังผู้ประกอบการ
ให้เอาสินค้ามาลงทดแทนโดยเร็วและส่งเจ้าหน้าที่ลงไปดูแล
เพื่อป้องกันไม่ให้สินค้าเกิดการขาดตลาด
หรือเร่งฉวยโอกาสขึ้นราคาได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน